จากผลกระทบของโควิดสิบเก้าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
ครอบครัวของคนขับรถเมย์สายหนึ่งสอง
เขามีไปปลูกเพลิงอยู่ด้วยกันสามสิบกว่าคน
แล้วก็คือรถมันวิ่งไม่ได้ตอนนี้เก็บขยะขาย
ไปขอข้าววัดกินเพื่อประทังชีวิต
วันนะเก็บขยะไปขายได้เงินห้าสิบบาท
เอาไปซื้อกับข้าวกินแล้วดูพวกเขาครอบครัว
อันนี้คือหลายครอบครัวนะอยู่รวมกันอาชีพคือขับรถเมย์สายหนึ่งสอง
ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วบริษัทปิดไปแล้วนะ
ออกมาบอกว่าสื่อมวลชนช่วยเป็นกระบอกเสียง
ช่วยพวกเขาทีไม่มีกินแล้ว
อันนี้พมที่ว่าจะทำโครงการเนี่ยอันนี้เข้าข่ายนะ
ถูกต้องควรจะได้เงินเยียวยาด้วยซ้ำไป
เพราะว่าเนี่ยขอเข้าวัดแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ
อันนี้เป็น ครอบครัวของพนักงานนะฮะคนขับรถ
ไม่ใช่แค่พนักงานในครอบครัวเขาอยู่ด้วยกัน
รถเมษายหนึ่งสองเจ็ดนะฮะวิ่งบางบัวทองบางลำพูนะฮะรวมกันเนี่ยสามสิบคน
ขอความช่วยเหลือหน่อยสื่อมวลชน
บริษัทหยุดเดินรถตอนนี้อาศัยอยู่รวมกัน
อันนี้เป็นพื้นที่ของบริษัทแต่เขาไปปลูกเพลิงเล็ก
เป็นหลังประมาณสักสิบห้าครอบครัวอยู่รวมกันสามสิบกว่าคน
ก็มีสังกษีมีไม้อัดมีผ้าคุมอย่างที่เราเห็นในภาพนี่แหละ
อันนี้อยู่ตรงข้ามกับวัดเล่งเน่งยี่สองนะฮะแถวบางบัวทองนนทบุรี
หนึ่งในนั้นก็คือเป็นกระเป๋ารถเมษายหนึ่งสองเจ็ดชื่อว่าช่อละดาชุ่มแสงอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาบอกเลยว่าเนี่ยอยู่อย่างนี้ลำบากมากครอบครัวมีผลกระทบโดยตรง
ครอบครัวเธอมีห้าคนรายได้หลักก็คือมีจากการขับรถแล้วก็เป็นกระเป๋ารถเมย์
แล้วทำอาชีพนี้มายี่สิบกว่าปี
ก่อนหน้านี้เธอกับสามีเนี่ยนะทั้งเป็นคนขับและคนเก็บค่าโดยสาร
รายได้รวมกันประมาณสักหกร้อยเจ็ดร้อยบาทต่อวัน
แต่พอตั้งแต่วิกฤตโควิดช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยโควิดระบาดหนัก
คนไม่ขึ้นรถเมย์แล้วรายได้ลดลงเหลือแค่สามสิบบาท
เพราะว่าอย่าลืมว่าคนกลุ่มนี้เขาได้ส่วนแบ่งจากการที่คนมาซื้อตัวรถเมย
ก็จะได้ส่วนแบ่งไปถ้าคนขึ้นน้อยรายได้ก็จะน้อย
ส่วนสามีได้วันละเจ็ดสิบบาทรวมแล้วต่อวันครอบครัวนี้ได้หนึ่งร้อยบาท
จนกระทั่งหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเธอกับสามี
รวมทั้งคนขับรถและกระเป๋ารถเมย์คนอื่นถูกสั่งพักงานทั้งหมด
ไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวทำยังไงล่ะ
เก็บขยะเอาไปขายคุณผู้ชมนะขวดเอ่ยกระดาษเอ่ยวันหนึ่งได้ห้าสิบบ้างหกสิบบ้าง
แต่มันไม่พอบางวันนะฮะก็ต้องไปขอข้าววัดกิน
ยังโชคดีที่วัดเล่งเน่งยี่สองเอาอาหารไปแจกให้
กับครอบครัวก็พอได้ประทังชีวิตแต่ก็บอกว่า
ไม่รู้ว่าจะสามารถสะทนอทนกับสภาพนี้ได้อีกนานแค่ไหน
เพราะบริษัทก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเดินรถได้อีกเมื่อไหร่นะครับ
ทุกวันนี้พอตกงานปุ๊บ ตรงไหนมีกองขยะคือไปคุยไว้ก่อน คุยเพื่อเก็บขวดมาขายโลละเก้าบาทสิบบาทก็เอาไว้ก่อนนะพี่แล้วก็สิบเอ็ดโมงก็ไปตรงวัด
จีนเขาจะแจกข้าวหนูก็ไปรับแจกข้าวตรงนั้นกินก่อนไอ้อย่าง
พวกหนูเนี่ยหนูเข้าไม่ถึงเพราะวันหนูแต่อยู่บนรถเมย์ค่ะ
สารบางทีหนูก็ไม่ค่อยได้ดูหนูก็คือ
คนแล้วนะพอรู้อีกทีอ้าวหมดสิทธิ์แล้ว คนกลุ่มนี้ควรจะได้ห้าพันนะ ดูชีวิตเขาดูความเป็นอยู่เขา
ดูสิ่งที่เขาเป็นอยู่ควรจะได้เงินเยียวยามากเลย

ส่วนกระเป๋ารถเมย์คนอื่นก็บอกว่า
โอ้โหทำอาชีพนี้มาสามสิบกว่าปี

ในชีวิตที่เคยเจอมาถึงขนาดครอบครัว

ไม่มีกินแล้ว ตอนนี้ข้าวสารที่บ้านใกล้จะหมดแล้ว
ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเอาข้าวที่ไหนไปหุง
ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงความช่วยเหลือของรัฐ
ไม่ได้มีข้อมูลต่างไม่ได้ดูทีวี
ไม่ได้มีข่าวสารเข้ามาบอก

ไปสมัครงานที่ไหนก็คงยากไม่มีใครรับ
ก็เลยฝากให้สื่อมวลชนเป็นสื่อกลาง

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพมเอยรัฐบาลเอ่ยได้ยินได้ฟังแล้ว
ไปดูคนกลุ่มนี้หน่อยว่าเขาจะอดตายอยู่แล้ว